สวรรค์ของนักดำน้ำ สวรรค์ของนักดำน้ำคือการได้ดำลงไปแล้วเห็นนะครับ
ใต้ท้องทะเลสวยงามแต่อันนี้ยิ่งกว่าครับเพราะว่าเขาไปเจอฝูงวาน กับฉลามวาน อืม โอ้โฮ
อันนั้นก็สุดยอดแล้วนะ โอ้มันกำลังล่าเหยื่ออยู่ด้วยครับ
วะเออใช่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย สุดยอด อันนี้สุดยอด สุดยอด
อันนี้สุดยอดสุดยอด

โอ้โห

เราคนทั่วไปอาจจะตกใจนะ
ใช่ฮะไม่มีใครได้เจอบ่อยนะแบบนี้ใช่ครับ

นะครับมันกำลังล่าเหยื่อครับโอ้โห ผู้สื่อข่าวโทรไปคุยกับคุณ สุภารัตน์โอ้โฮ เออ
ต้นเจริญพงศ์นะครับเป็นเจ้าของเรือดำน้ำสกูบ้าปีเตอร์แพนนะครับ
ซึ่งเป็นผู้หญิงที่อยู่ในเรือยางลำเล็กตรงนั้น
คุณสุภารัฐเล่าบอกว่าทริปนี้มีนักท่องเที่ยวทั้งหมด ยี่สิบห้า คน
หลังจากดำน้ำตามจุดต่างเรียบร้อยแล้วนะครับขากลับนะฮะ
ล่องเรือไปแถวเกาะทะลุใกล้กับเกาะหลีเป๊ะเนี่ย
ฝูงวานประมาณสิบตัวคุณผู้ชมโอ้โหมันไหว้มาทีแรกเนี่ย
ก็เฉยนะกะว่าเดี๋ยวฝูงวานนะฮะผ่านไปนะครับ
แต่กลายเป็นว่ามันไม่ผ่านไปครับฝูงวานเนี่ยไม่ไปไหน
แล้วกำลังล่าเหยื่อตีวงล้อมช่วยกันล่าเหยื่ออยู่
สักพักมีกลุ่มฉลามวานมาอีกห้าตัวมาร่วมวงโอ้โห
เหมือนจัดโต๊ะจีนกลางทะเลยังไงอย่างนั้นตอนนั้นนะครับ
มีนักดำน้ำนะฮะกระโดดลงไปส่องใต้น้ำ
ไปเจอกลุ่มปลาเล็กปลาน้อยว่าอยู่กลุ่มเบลอเลยนะครับ
แค่นี้ก็หาดูยากแล้วทำให้คนบนเรือตื่นเต้นกรี๊ดกราดกันยกใหญ่
ใช้เวลาล่าเหยื่ออยู่ตรงนั้นประมาณชั่วโมงครึ่งอะโอ้โห
แม่กลุ่มนี้นี่แม่กำไรจริงๆคุณสุภรัตน์บอกว่าตั้งแต่ทำธุรกิจมา
ที่ทำงานดำน้ำมาเป็นยี่สิบปีก็ไม่เคยเจอครับนักท่องเที่ยวบอกว่า
ทริปนี้ประทับใจโอ้โหลงทุนหลักร้อยประสบการณ์หลักล้านครับ
ขอแสดงความยินดีกับนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ด้วยนะคะ โชคดีจริง ๆ นะคะ ครับ